แต่ว่าเป็นเรื่องราวความรักหวานกรุบในวงการเพลงและวงการเพลงหมอลำ

ก็เรื่องราวความสัมพันธ์ของเก่งทัชยานี่ไงกับคุณนุ๊กเกอร์

หลังจากที่ทั้งคู่ออกมาบอกว่าเออก็คุยกันปรึกษากันอยู่

คือนุ๊กเกอร์เนี่ยเขาเพิ่งเปิดวิกหมอลำขึ้นแท่นเป็นพระเอกคณะอีสานนครศิลป์
เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะก็เลยปรึกษากับคนมีประสบการณ์อย่างเก่งนะว่า
เออถ้ามีนักข่าวมาถามจะตอบยังไงจะเซฟใจตัวเองยังไงค่ะ
ช่วงปลายปีนี้เก่งบอกเลยโอ้โหพี่งานแน่นทั้งคู่เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
แต่ไม่เป็นไรส่งไลน์ได้ส่งกำลังใจได้หวานจริงค่ะ
ส่วนเรื่องที่เป็นห่วงเขาตอนนี้ก็เรื่องการพักผ่อนทำงานเยอะ
เพราะบางคนก็คอมเมนต์ไม่น่ารักสักเท่าไหร่ส่วน

คือรู้จักเลือกเสพคอมเมนต์อะไรแบบนี้ครับ
หรือเป็นไปได้แบบเวลาโพสต์หรืออะไรที่มันแบบเป็นคอนเทนต์ด้วยกันอย่าพยายามจะไปอ่าน

ครับ คุยอยู่คนเดียว อ่าคุยอยู่เขาก็คุยหน่อยเขาบอกคุยไหมล่ะ
คุยไหมล่ะ มันมีเพลงบอกว่าชอบอยู่คนเดียว

คนเดียวเนี่ย ไม่ได้คุยหลายคนชอบอยู่คนเดียวคนนี้แหละ